ร้องได้ให้ล้าน

กาแฟเอ็มเพรสโซดับเบิลช็อต
อมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
คนที่ไม่ใช่แฟน
ทำแทนทุกเรื่องไม่ได้
หน้าที่ตามฐานะใจ
ห้ามเดินก้าวรำเส้นแฟน
ภาระในเขตอ้อมแขน
ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ สำหรับเพลงแรกของนักสู้ชีวิต
โล่งหน่อยนึง เหมือนได้ระบายออกไป แต่ก็ร้อง

เป็นกัน มา
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณบัวร้องไปแล้วนะครับ
คุณบัว ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
และเพลงที่
หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณบัวร้อง
ได้ครับ

ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้จากตั๊กกะแตนชนระดานะครับ
ร้องไม่ผิดเลยสักคำเดียว

ตั้งแต่มีลูกแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอหน้ากันครับ

รักเขาคนเดียวครับ

กอดพี่แดงให้ชื่นใจหน่อยพี่บัวนะเนี่ย อืม อยู่ด้วยกันมาตั้งหลายสิบปีนะพี่นะ ต้องสู้ฝ่าฟันไปด้วยกันนะ แม่ฮักพ่อเด้อ

กับรายการใหม่ล่าสุดจากไทยรัฐทีวีนะครับเกมต่อชีวิต

ถึงทางตันค่ะไม่ต้องมีความสามารถพิเศษใดๆค่ะเพียงแต่
มัครเข้ามานะคะตอบให้ครบสี่คำถามรับไปเลยหนึ่งล้านบาทค่ะ กับ
พิธีกรในรายการครับเอชัยยามิชัยรายการต่อจากนี้เลยครับ
ก็ต้องมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับคุณบวมกันต่อนะครับ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตในคราวต่อไป

สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้

ได้หมื่นนึงโอเคอย่าเพิ่งไปนั่งคุยกับพี่ใจเย็นแม่นะ
ไม่มีแม้แม้กระทั่งข้าวจะหุงแล้วก็ไม่มีไข่จะทอดค่ะ

ก็เดินออกมาจะขับรถไป
ขอยืมเขาแต่ก็ รถก็ยังมา
โดนขโมยหม้อไฟไปอีกรถเก่าๆก็ยังเอา
บางทีเขาสงสารเขาก็ให้นมให้กล้วย

คงคิดถึงแฟนด้วยแต่แฟนพี่ก็ไปทำงานเพื่อพี่นะพี่

นะ
จะนั่งหรือจะยืนได้หมดได้หมด

โปรดติดตามตอนต่อไป